ท่านผู้ชมครับ มาดูเรื่องของพี่เมฆวินัยไกรบุตรกันหน่อย
คุยกับเราในไทยรัฐนิวโชว์เมื่อสักไม่กี่เดือนก่อนนะ
ใช่บอกว่าตอนนั้นอาการกำเริบที่เป็นแผลตามร่างกายอะค่ะ
ุ่มน้ำพองใช่ไหมอยู่ที่บ้านเนี่ยตอนนั้นอยู่ที่ใต้ใช่ไหมฮะ
แต่วันนี้เนี่ยหลายคนก็แสดงความยินดีกับพี่เมฆด้วย
เพราะพี่เมฆเปิดเผยทั้งภาพแล้วก็คลิป บอกภรรยานะฮะก็คือคุณเอ๋
นี่ตั้งท้องแล้วใกล้คลอดแล้วลูกคนที่สาม
นอกจากแสดงความยินดีคุณเขียนมาสอนคือหลายคนก็แบบเข้าไปเชิงแซวด้วย
บอกโอ้โหพี่เมฆไหนว่าเป็นตุ่มน้ำพอง มีเวลาตอนไหนเนี่ยหรือมันอะไรยังไงกัน
เราก็เลยถามไปยังพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับตอนนี้อายุห้าสิบสองปีแล้วนะครับ
พระเอกชื่อดังนะครับพี่เมฆที่ก่อนหน้านี้เป็นตุ่มน้ำพองนะ
กำเริบ อาการก็ดีขึ้นเป็นพักๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของมรสุมเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด
รายได้หดหายก็ไปทำธุรกิจขายของออนไลน์สินค้าออนไลน์นี่ซ้ายมือตอนที่เคยคุยกับเรา ใช่ไหมฮะตอนนั้นหนักเลย นี่ขวามือนี่เอ้าภรรยาท้องซะแล้วนี่ฮะแต่ก็ท้องโตแล้วนะ ใช่
พี่เมฆบอกกับเราอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือพี่เมฆเนี่ยมีลูกอยู่สองคนอยู่แล้ว
นี่ในท้องนี่คนที่สามนะฮะพี่เมฆบอกว่าความจริงเนี่ย
ภรรยาก็คือคุณเอ๋เนี่ย ตั้งท้องตั้งแต่ต้นปีนะมกราคมหกสี่ นะฮะ
เพราะฉะนั้นตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยท้องมกราคมนั่นหมายความว่า
ช่วงเวลาของการหนุ่งหนิงอะไรกันเนี่ยมันก็ต้องนู่นอะ
เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วใช่ไหมฮะช่วงนั้นเนี่ย
อาการยังไม่ได้หนักเหมือนตอนที่คุยกันในไทยรัฐนิวโชว์ ใช่ใช่
ที่ว่าตุ่มน้ำพองกำเริบถามว่าแล้วทำไมตอนนั้นไม่บอก
คือตอนนั้นเนี่ยมีหมอดูนะได้ทักได้บอกเอาไว้ว่าเออที่ตั้งท้องเนี่ย
อย่าเพิ่งไปบอกใครนะ แล้วตอนนั้นหมอดูยังบอกด้วยว่า
อีกสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวคุณเมฆเนี่ยจะต้องป่วยหนักอีกครั้งหนึ่งนะ
แต่ขอให้มีภรรยาคือคุณเอ๋เนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดห้ามทิ้งกันไปไหน
แล้วลูกที่อยู่ในท้องคนนี้จะช่วยให้ผ่านพ้นมรสุมชีวิตไปได้
สรุปสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมตอนนี้อาการพี่เมฆก็ดีขึ้นดีขึ้น ใช่
ลูกในท้องของภรรยาก็เนี่ยฮะ ปลอดภัยแข็งแรงนี่ใกล้คลอดแล้ว
เมฆบอกว่าทีแรกก็ไม่เชื่อนะฮะแต่พอผ่านมาเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริง
มีช่วงหนึ่งตุ่มน้ำพองกำเริบตอนนี้ อาการแบบดีมากแล้วใกล้จะหายแล้ว
ธุรกิจขายสินค้าออนไลน์ก็ไปได้ด้วยดีนะพริกทอดผักอบแห้งยี่ห้อไกรบุตรขายดิบขายดี
ส่วนลูกในท้องจะเป็นลูกคนที่สาม สิบห้ากันยายนนี้คือกำหนดคลอดนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวฟังพี่เมฆหน่อยนะครับเพราะพี่เมฆเนี่ยฝากชี้แจงดราม่าต่างๆที่มีมาถึงหน่อยนะครับ
หมอดูประจำบ้านหมอวสุครับหมอวสุบอกว่าเนี่ยจะมีจะมีกระทันหันว่าจะเกิดเรื่องแล้วก็มีจริงๆ
แล้วก็แกก็บอกว่าเนี่ยแต่ว่าไม่ต้องตกใจนะหลังจากมิถุนาเนี่ยดูแลให้ดีนะให้น้องเอ๋เนี่ยประกบติดเลย
ว่าจะกัดเกิดเรื่องไม่คันคิดแต่เราก็เออเหรอจริงเหรอหลังมิถุนาเนี่ยลูกคนนี้จะมาค้ำมาคูณ จะมา เกื้อหนุน อืม
แล้วก็หลังจากเหมือนกับเหมือนกับเราเรามาช่วยเราเรื่องธุรกิจช่วยเราเรื่องทำให้เราหายป่วย
คือตอนนี้มันเป็นวงแล้วมันไม่มีตุ่มแล้ว เริ่มเป็นวงพอเป็นวงแล้วเดี๋ยวมันก็กลายเป็นเอง อ๋อ
เหลือสี่เม็ดครับเปอร์รอลูกสาวครับชื่อน้องเมิร์ดครับ

ก็ไม่เกินสิบห้ากันยา
จะได้เข้าใจตรงกัน นะคะใกล้คลอดแล้วด้วยนะคะ